ในโลกออนไลน์เขามีการแชร์คลิประบายความในใจกันเกิดขึ้นนะคะ
เป็นการระบายความในใจของคุณลุงท่านหนึ่ง
ขับรถไปทำธุระต่างจังหวัดก็พกเงินไปไม่เยอะเติมน้ำมงน้ำมันไป
ทีนี้ขาจะกลับบ้านอยู่แล้วก็ไปเจอด่านตรวจเรื่องของควันดำ
คือรถคุณลุงแกก็ควันดำจริงตำรวจเขาก็ปรับไปหนึ่งพันบาท
ลุงแกก็บอกว่าต้องปรับถึงหนึ่งพันเลยเหรอขอลดหน่อยได้ไหมเนี่ยไม่มีเงินเลย
จะต้องเอาเงินไปซื้อนมให้หลานซื้อข้าวให้ลูก
แต่สุดท้ายตำรวจก็ปรับ หนึ่งพัน บาท คือทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่พันเดียวอะค่ะ
ลุงก็เลยบอกว่าขอระบายความในใจนี้หน่อยได้ไหม มีแค่อีกห้าร้อยไหนจะเติมน้ำมันกลับกว่าจะถึงโคราช พี่ลองคิดดูครับ เราขอร้องแค่นั้นน่ะเขาไม่ให้เขาบอกว่าให้เราเอาไปสั่ง ไปเสียที่อำเภอที่เราอยู่ และเอาใบขับขี่เราไว้ เราต้องใช้
ขับขี่นะครับ กว่าเขาจะส่งไปให้เรา แล้วเราขับรถ เราก็ไม่สบายใจเสียตรงนั้นเลยพันหนึ่ง
เหลือเงินอยู่ห้าร้อยบาท ขับรถมากลางทางน้ำมันก็เหลือประมาณหนึ่งขีด
ก็เลยจะเติมน้ำมันไปหมดห้าร้อย
แต่ตอนนี้เหลือเงินเศษเนี่ยครับอยู่ในไอ้เนี่ยครับ
เหลือไม่กี่บาทครับเนี่ย เนี่ยครับ จะซื้อนมให้หลานกิน
ตัวเล็กเนี่ยนอนไม่มีเงินซื้อซื้อนมให้หลานกินเนี่ย
นั่นน่ะ น้ำขวดนึงนะครับซื้อน้ำเปล่าให้ให้หลานกินประทัง
พอจะถึงบ้าน หากินกันง่าย แต่พวกผมดิมันจะตาย หากินยาก
แต่ละวัน มันไม่ใช่คนร่ำคนรวยเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คุณก็รู้อยู่
คุณจะมาขูดรีดอะไรกันนักกันหนา จะปรับอย่างเดียว จะเอาอย่างเดียว
มันยังไงล่ะ มันเหมือนกับ เคยเห็นไหมครับ ขูดเลือดกับปูเนี่ย
คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นคลิปนี้เยอะนะคะส่วนใหญ่ก็เห็นใจคุณลุงแกนะ
เรื่องราวมันมีอยู่ว่าคุณลุงท่านนี้เนี่ยนะคะเขาเดินทางไปที่กำแพงเพชร
พกเงินติดตัวมาเนี่ยสามพันห้าร้อยบาท
ตอนออกจากบ้านเติมน้ำมันไปหนึ่งพันบาท

ระหว่างทางเติมน้ำมันไปอีกหนึ่งพันบาท

พอไปถึงกำแพงเพชรทำภารกิจเสร็จสับ
เดินทางจะกลับบ้านเติมน้ำมันไปอีกห้าร้อยบาท
ทั้งเนื้อทั้งตัวก็เหลือ หนึ่งพัน บาท
ก็ตั้งใจว่าเออเดี๋ยวหนึ่งพันบาทนี้

แล้วก็ซื้อข้าวให้ลูกสะพ้ายคนที่อุ้มหลานนั่นแหละ

ระหว่างทางก่อนจะถึงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ

ตำรวจเขาก็บอกว่าลุงรถลุงควันดำนะ

ถ้าหนึ่งพันเลยไม่มีเงินต้องเติมน้ำมันอีก
ลดหน่อยได้ไหมอรุมอร่วยอะไรได้บ้างไหม

ลุงแกบอกว่ามันคิดแล้วเสียเวลาแล้วมันไม่คุ้มอะ

ในคลิปลุงแกก็บอกว่าใบขับขี่มันก็ต้องใช้
กว่าเขาจะส่งคืนกว่าจะเจรจาอะไร

นมก็ไม่ได้ดื่มข้าวก็ไม่ได้กิน

คลิปนี้พอถูกแชร์ออกไปก็อย่างที่บอก
คนเห็นใจคุณลุงเยอะมากนะคะเนี่ยคุณ
บอกว่าสงสารลุงบางคนบอกเข้าใจลุงนะ
ผมเคยผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาก่อน

คือถ้าจะถ้ามีใบสั่งอย่างนี้

แต่ถ้าจะปรับ ไม่ ถึงเพราะ ฉะนั้นอะ

มันขึ้นอยู่กับทางตำรวจในการที่จะเปรียบเทียบปรับด้วย
คืออยู่ที่วิจารณญาณว่าจะปรับเท่าไหร่

เพราะอย่างบางทีเวลาเราเห็นข่าวเรายังอ่าน
ที่ไม่สวมหมวกกันน็อกตำรวจก็บางคนก็ให้ไปวิ่ง

เพื่อเป็นการเหมือนกับว่าปรับวินัยตักเตือน

คือคุณลุงก็คงจะระบายความอัดอั้นตันใจ
คือตำรวจเขาก็เขาก็คงไม่ได้ทำผิด

เพียงแต่ว่าตรงนี้จะลดให้มันน้อยกว่านี้หน่อยได้ไหมหรืออะไรยังไงแต่เราก็ไม่รู้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนั้นเป็นยังไงไงอันนี้คือทางฝั่งคุณลุงคือฟังแล้วก็น่าเห็นใจนั่นแหละ แต่ตำรวจที่เกี่ยวข้องถ้าเขาจำได้ว่าอ๋อลุงคนนี้ ผมปรับไปพันหนึ่ง

เขาก็ถ้าเขาออกมาชี้แจงเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้น

ตำรวจก็ต้องออกมาบอกว่าเพราะวันนั้นมันเป็นแบบนี้

ลดไม่ได้อรุมอร่วยไม่ได้